สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ คุณสมพงษ์รับแล้วค่ะสามแสน
จากเพลงที่ร้องแล้วถูกจับ

สามแสน แหมพลิกหน้ามือไปหลังมือ
เป็นเพลงนะครับน้องมากับคำว่าใช่
ของคุณไหมไทยใจตะวันนะครับ
เป็นเพลงดังเพลงแรกของคุณหมายไทย

แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นไหมไทยใจตะวันนะครับ
อัลบั้มแรกคือบ่าวพันธุ์เมือง
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
นะครับก็โอ้โหแปดเก้าปีมาแล้ว

มันขึ้นตั้งนาน มันขึ้นตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ตามองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นเชียงใหม่แล้ว
แต่งงานกันมากี่ปีนะคะท่านโทษ ยี่สิบกว่าปี

บอกรักกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คุณสรพงศ์

แต่ว่าอยากให้คุณสรพงศ์บอกรักคุณภรรยาให้ฟัง

บ่ต้องตื่นเต้นเด้อ เออ บ่ต้องตื่นเต้นสบายสบาย อืมอืมสบาย สบาย อืม อืมอืม จ้าจ้าจ้า อืม ต้องตื่นเต้นสบายสบาย คุณภรร อ่าฮัก เจ้า อืม ฮักเจ้าทั้งลูกฮักฮัก ทุกคน นะฮักเจ้า หอมหอมแก้ม
ยาที่มาวันนี้คืออยู่ข้างสามีไม่ว่าอะไรจะเกิด
ขึ้นเขาก็ยังจะอยู่ข้างสามีคนนี้ แสดงว่ามีความเชื่อมั่น

มูลค่าห้าแสนบาทนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ

เป็นเพลงเนิบไม่ช้าไม่
เร็วค่ะเป็นไงครับครับเพลงนี้เป็นเป็นบ้านเมียผมด้วย

ภรรยายิ้มเลยแล้วก็ยกนิ้วโป้งอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ค่ะ บ้านเมียผม ครับแล้วก็

ก็ร้องเพลงนี้ เฮ้ย โอ้โห อะไรที่มันจะมาบังเอิญบุพเพสันนิวาสอะไรกันขนาดนี้ แล้วถ้าเกิด ร้องเพลงนี้แล้วได้ห้าแสนด้วย ตอนจีบ

เพลงนี้เหมือนบุภเพสันนิวาส

เคยร้องจีบคุณภรรยาแต่ว่ายี่สิบปีนะ

สถานการณ์ตอนนี้มีอยู่แน่

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวที่เลือกได้

ตกลงคุณสรพงศ์จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น

เล่น
ว่าไม่ยากครับตัดสินใจไม่ยากถึงขั้นนี้แล้ว

คุณสรพงษ์
มั่นใจไหมคะ

ใช่ค่ะไม่มั่นใจ
หยุดนะ ถ้ามั่น

เล่นนะคะ

ผมคิดไว้แล้วผมก็บอกแม่ผมที่เสียไปแล้วพ่อ

เล่นแล้วนะครับในเพลงที่เก้ามูลค่าห้าแสนบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

มีสิทธิ์ที่จะใช้ตัวช่วยนั้นหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ

แต่ครับ

ขอบคุณครับ

คุณสรพงศ์จะรับห้าแสนบาท
และไปสู่เพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาทแต่ถ้าร้องผิด
แม้แต่เพียงคำเดียว ไม่ได้อะไรเลย
นะฮะร่วมสนุกเล่นเกมกับเราไปได้พร้อมกับคุณสรพงศ์ได้เลย
นะครับเอาละสูดหายใจลึกนะครับ
เพลงที่เก้า มูลค่าห้าแสนบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่เก้านะครับ
เพลง มาครับ ขอให้โชคดีมากๆค่ะพี่สรพงษ์โชคดีมากๆค่ะ เสียงดังดัง ดังอีก มองฟ้ามนคิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่
พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คือทอดทูลหัว แม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียน
รรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบลก็เงียบหาย
ห่างไกลควันอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน
โอ้สาวเมืองดอกบัวบาน ยามร้างห่างกัน พี่แสนหวั่นไหว
ส่วนพญาแถนเสียงบังไฟแสน

เจ้าลืมแล้วบ่ไม่ชอบพักใส ความหลังบังไฟ อย่าโซ โท
แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา
ท่าเดือและหาดสวนยา ล่องเรือลำมูลชมคูนเหลือง
พาเธอเที่ยวเทม พาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร
เคยได้พาขวัญอ่อนดูโค้งสีปูนเชื่อมมูลสีคราม
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ
จนพ้นพรรษาแข่งเรือ ไม่เห็นหน้าแฟน พี่แสนว่าบา
กลับมายะโสมานั่งโศกา อยู่หน้าทาม
เมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นปล้นคามคิดถึงชมงามเมืองดอกบัว
มีกล่าวในเนื้อเพลง เขาเป็นสาวอุบลเหรอฮะ แล้วคุณสรพงษ์เป็นคน อุดร ครับ เป็นอุดรครับ
เราก็ไม่ทราบจริงนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะไม่เคยได้ยินมาก่อน
คือคือพ่อสู่ไปแล้วทีนี้มันก็ลองไปสลับ
เพราะว่ามัน มันสู้ไปแล้ว เนาะ บ่เป็นหยังบ่ เป็นหยังบ่เป็นหยัง ร้อง ได้อยู่แล้ว เอ้าอาทิตย์ก่อนพ่อบอกว่าร้องได้เพลงนี้นี่ เขาคนที่ว่าแข่งขันน่ะเขา เขามั่นใจนี่เห็นไหมเสียงเชียร์ดัง กว่า ฮะฮะ อ่า
เพลงที่
เก้า มูลค่า ห้าแสนบาท บ่ต้องตื่นเต้นนะ

ได้ได้ได้ได้เชื่อเลย เชื่อแม่ได้เลยเชื่อแม่ได้

ร้องได้

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เออเราต้องช่วยกันนะคะสุดท้ายแล้ว
สรพงษ์ทำสำเร็จครับร้องได้นะครับ เป็นคนแรกในรายการของเราเลยนะครับ

เป็นน้ำตาแห่งความปิติค่ะคุณป่า
เพื่อนฝูงมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณสรพ
คุณยานี

ทางนี้แล้วพี่ทางเรา ดีใจ ขอการหน่อย คุณสรพงษ์ครับเป็นคนแรกในรายการของเรานะครับ

ร้องเพลงที่เก้าผ่านนะครับ

เพลงที่สิบ มูลค่าหนึ่งล้านบาท
คุณสรพงศ์ ร้อง ได้หรือร้องผิด